พื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ ดอกดาวเรืองบานสะพรั่งริม
แม่น้ำโขงเหลืองอร่ามใหญ่โตทั้งนั้นเลยนะครับ

เกษตรกรที่ปลูกดอกดาวเรืองก็จะมีความสุขหน่อย
เพราะได้เก็บดอกสวยส่งขายได้ทุกวันเลยครับ
ผู้เอาสิบถุงผู้เอายี่สิบถุง

เก็บไปถุงก็สี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทนี่นะ
ว้าว
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่บ้านนาโนนตำบลบึงกาฬ

ตรงนี้คือแปลงดอกดาวเรืองของคุณยายพิกุลนามวงอายุเจ็ดสิบห้าปี
เกษตรกรผู้ปลูกต้นดาวเรืองริมแม่น้ำโขงบนเนื้อที่กว่าสองไร่
ดูสิครับดอกดาวเรืองสวยและดอกโตทั้งนั้นเลย
สวยงามแบบนี้ก็เพราะว่าได้ความเย็นจากอากาศตามฤดูกาลครับ
ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วล่ะครับ
เมื่อดอกดาวเรืองแข่งกันโตอุดมสมบูรณ์เหลืองอร่ามแข็งแรง

ก็คือช่วงเวลาที่คุณยายพิกุลและลูกหลานเนี่ยพากันออกมา
ช่วยกันเร่งตัดดอกดาวเรืองเพื่อส่งขาย
เกษตรกรปล่อยให้อากาศดีเย็น

เทคนิคที่ดีก็คือการเลือกช่วงเวลาปลูกนั่นเองครับ
ส่วนการปลูกดอกดาวเรืองจะใช้เวลาในการเพาะปลูกราวสามเดือน
และสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีครับ
แต่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับดอกดาวเรือง
ก็คือตอนที่อากาศเย็นนี่แหละครับ
เพราะว่าดาวเรืองจะปลูกง่ายและออกดอกสีสันสวยงาม
รวมไปถึงโรคและแมลงก็น้อยด้วยครับ

ได้ผลยังไงอย่าลืมมาบอกผมด้วยนะ
คุณยายพิกุลจะส่งขายตามออเดอร์นะครับ
ดอกเล็กเนี่ยรวมส่งขายในราคากิโลกรัมละ
บาทส่วนดอกขนาดกลางขายสองดอกต่อหนึ่งบาทส่วนดอกขนาดใหญ่
ขายดอกละหนึ่งบาทเก็บขายได้เรื่อยเลยครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ